แบมทำไมแบมทำอย่างนี้
คือแบมเคยคบกับผู้ชายคนหนึ่งอยู่

แต่วันหนึ่งแบมโทรหาแฟนเก่าบอก

ถ่านไฟเก่ามันเริ่มคุกกลุ่นขึ้นมา
เอาล่ะแบมก็จะไปหาแฟนเก่าแต่บอก

ลวงแฟนเก่าไปให้แฟนใหม่ตืบ

เขากระทืบกันปืนด้วย
ตายไหมเนี่ย เอาหมวกกันน็อกตี

คืนวันเสาร์ที่ผ่านมา สิบห้า เมษายน

แค้นใจฝังฝังใจอะไรกันอยู่ล่ะนะ

มันก็ควรจะจบกันไปไหมอะ แต่แต่
แต่มันมีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาก่อน อ๋อเหรอ
นี่เกิดขึ้นบนถนนราศดรบำรุงครับ
หลังร้านแฮปปี้โซนที่อำเภอเมืองระยอง

นพวัฒน์อายุยี่สิบสี่ปี

นอนรักษาการบาดเจ็บรอการผ่าตัด
ว่าดูสภาพเดี๋ยวพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง

แฟนเก่าผมชื่อแบมก็เลิกติดต่อกันไปนานแล้วนะพี่

ทะเลาะกับแฟนขอมานอนด้วยที่บ้านได้ไหม

แบมมาชวนผมไปหาข้าวกินกันก่อน

มารับผมจนไปถึงที่เกิดเหตุ

ปรากฏว่าแฟนใหม่ของแบมอะ

แล้วแฟนใหม่แบมมากับเพื่อนอีกคนนึง แบมก็จอดรถ แล้วแฟนใหม่แบมนะมายิงผมผมมาปัดปืนออกไปได้ แล้วแฟนแฟนใหม่ของแบม

เอาหมวกกันน็อกมาฟาดจนผมสลบไป

ชาวบ้านมาช่วยผมแล้วก็โทรเรียกกู้ภัย
นำตัวส่งโรงพยาบาลไปครับ
คือมั่นใจเลยว่าเขาล่อลวงเราออกไปโดนแบบนี้เนอะ
ใช่ครับเพราะว่าเขาถึงหน้าที่เกิดเกิดเหตุปุ๊บเขาจอดเลยครับพี่ครับ จอดให้เราโดนโดนยิงก่อนครับ ครับ ครับ
แต่เราปัดแต่ปัดทันปัด
ทันเนอะ อืม หลังจาก ใช่ จังหวะนั้นก็โดนรุมกระทืบยับเลยครับ นกต่อเนี่ย
มา ฟัง ย่า ของ นพวัฒน์ บ้างคน เจ็บนะ ก่อนหน้าที่ เขาจะมาล่อลวงเราออกไป รุมกระทืบเนี่ ย
เพราะว่าอย่างที่นพวัฒน์เขาบอกว่าตอนนั้นเขาอยู่ที่บ้านย่า
ก่อนจะมาเจอแฟนเก่าเนี่ย ย่าลัดนีครับ ถ้าผมอ่านถูกนะชื่อย่าลัดนี ค่ะ
บอกว่าก่อนนั้นเนี่ย หลานย่านะไปเที่ยวสงกรานที่ถนนราษฎรบำรุง
ปรากฏว่าไปกระทบกระทั่งกับรุ่นน้องของผู้ก่อเหตุ
ค่ะ แต่ว่า หลานย่าก็เคลียร์กันจบไปแล้วนะมีการขอโทษขอโพยกันแล้วหรอ
แต่ผู้ก่อเหตุเนี่ยกลับมาใช้แบม มาลวงหลานชายย่าเนี่ยไปจ่อยิง
อย่างที่บอกคือจ่อยิงแต่ว่านพวัฒน์ปัดปืนออกไปได้
สุดท้ายยังโดนรุมกระทืบอยู่ ย่ากลัวว่าคดีนี้มันจะไม่คืบ ค่ะ
เพราะเห็นว่าผู้ก่อเหตุแล้วก็แบมยังลอยนวลใช้ชีวิตปกติดี
เพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามคดีให้ย่ากับหลานย่าหน่อย

เราก็ได้ฟังความจากฝั่งของนพวัฒน์กับย่าของเขา
ถ้าเป็นไปได้ก็อยากฟังความจากฝั่งแบม
ทำไมลวงมาทำร้ายแบบนี้นะครับ